พาเข้าวัดไปดูพ่อปู่ฤาษีหน่อยก็แล้วกันครับ
พ่อปู่ฤษีอายุประมาณสักเจ็ดสิบแล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้เก็บตัวอยู่ในถ้ำสามสิบกว่าปี

เป็นคนครับ เป็นฤาษีคือตัวเป็นๆเลยอะอ๋อ

แต่ถึงเวลาแล้วต้องออกมาโปรดโลกมนุษย์
มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ฮะชาวบ้านครับ

แล้วตอนนี้โซเชียลกำลังแชร์เรื่องนี้กันเยอะมาก
คนไปที่วัดแห่งนี้ที่นนทบุรีคิวยาวเลยครับ
รอจะกราบสักการะพ่อปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีศรีสุโธนาคราชครับ
กราบไม่พอขอให้ท่านดูดวงให้ด้วย
ปู่ฤษีศรีสุโธนาคาราชเอ๊ะ

คำถามเอ๊ะในใจน่าจะเกิดขึ้นกับหลายท่านครับ

ไปที่วัดเชิงเลนอำเภอปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
อยากจะพูดคุยกับปู่ฤษีที่ท่านบอกว่าท่านคือปู่ฤษี
ศรีสุโธนาคราชอายุเจ็ดสิบคราวยาวแล้วเนี่ยนะฮะ แต่ทีนี้พ่อแม่
พี่น้องเยอะมากเลยมากราบไหว้มาให้ดูลายมือมาดูดวงกันคน
แน่นครับ แล้วส่วนตัวของพ่อปู่ฤาษีนั้นไม่สะดวกที่จะพูด
คุยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนะครับ เราก็เลยได้คุยกับเจ้าอาวาส
วัดเชิงเลนแทน พระครูนนทคุณพิพัฒน์ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า ปู่
ฤษีเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่วัดเมื่อสองปีที่แล้วจากการสอบถาม
ตอนนั้นเนี่ยปู่ฤาษีบอกว่าอยู่ในถ้ำมานานถึงสามสิบสองปี โดยนิ
มิตว่าปู่พญานาคที่วัดเชิงเลน ให้ไปตามบอกว่าต้องมาอยู่ที่
นี่ก็เลยเดินทางจากชุมพรครับเพื่อจะมาที่นนทบุรี มาที่
วัดเชิงเลนเพราะนิมิตเห็นปู่พญานาคไปตามให้มาอยู่ที่แห่ง
นี้ ตอน แรกที่มา นนทบุรี ก็เช่า บ้าน อยู่มี ลูกศิษย์จ่ายเงินค่า ก็ไม่รู้จักกันโดยแต่ตอน ไม่ รู้จักกันเท่าไหร่ เรา ก็ไม่ค่อย
เช่าให้ หลังจากนั้นขออนุญาตมานั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิบริเวณ
สาราพ่อปู่พญานาคภายในวัด เจ้าอาวาสเองท่านก็อนุญาต ก็เห็น
ว่าเอออยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรใดๆแล้ว
ไม่ต้องเสียเงินเสียทองด้วยไม่ต้องไปจ่ายค่าเช่าตรงนั้นก็
แพงยุคนี้ก็ข้าวยากหมากแพงด้วยนะครับ หลังจากที่ปู่ฤาษีมา
นั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้เอามีคนเห็นคนเจอเจอ หลังจากนั้น ตา
ต่อปากครับมีคนมาขอให้ปู่ฤาษีดูดวงให้ตอนแรกๆสตาร์ทจาก
วันละห้าคนบ้างสิบคนบ้าง ดูให้ฟรีไม่ได้เรียกรับเงินนะฮะ
แต่หลังๆเนี่ยโอ้โห คนบอกต่อไงแล้วโลกออนไลน์ก็แชร์กันเยอะ
มีคนมาถ่ายคลิปถ่ายทำรายการลงไปในออนไลน์ บางคนนะครับ
มารอต่อคิวอะตีสองมากางเต็นท์นอนหน้าวัดเพื่อจะได้คิวแรกๆคน
มาไม่ขาดสายเลยครับ หลังจากที่เป็นกระแสไวรัลนะฮะวัดก็เลย
ต้องจัดระเบียบ แจกบัตรคิวแจกคิวให้วันละหกสิบคิวหลังๆหกสิบไม่
พอครับทะลุเพดานนู่นวันละร้อยคิวฮะ แล้วปู่ฤาษีก็จะนั่งรับ
คิวตั้งแต่แปดโมงเช้า ยาวไปถึงหกโมงเย็น
เชื่อไหมครับคุณผู้ชมคุณมิ้น ห้องน้ำไม่เข้าเลยฮะ นั่งยาว
โมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนี่ยเพื่อจะพบปะพ่อแม่พี่น้องดู
ดวงดูลายมืออะไรต่างให้เนี่ยไม่เข้าห้องน้ำเลย กระเพาะปัสสาวะ
จะอักเสบเอานะพ่อปู เป็นห่วงตรงนี้แหละโอ้ยสุขภาพร่างกายจะ
ยังไงล่ะเนี่ยท่าน ปู่ฤาษีบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ปู่อยู่
ได้ปู่อยู่ได้เพราะปู่ทำกรรมฐานมาแล้วปู่ก็อยากดูให้ครบทุก
คนเขาอุตส่าห์เสียเวลามานะแล้วสงสารด้วยบางคนมาไกลปู่เขา
บอกแบบนี้นะฮะ การดูดวงของปู่ปู่บอกไม่คิดเงินแต่ถ้าใคร
จะบริจาคเอาเมื่อกี้มีตู้อยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวลองดูภาพจะมีตู้รับ
บริจาคอยู่รายได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือถวายให้วัดหมดเลย มีตู้
ตั้งอยู่แบบนี้นี่ทำบุญสร้างโบสถ์บ้างอะไรบ้าง นอกจากนี้
ครับอาหารการกินของปู่ล่ะ ปู่กินมังสวิรัติก็คือไม่กินเนื้อสัตว์
แล้วก็ไม่เคยมารบกวนเบียดบังเบียดเบียนอาหารของทางวัดด้วยนะฮะ
เจ้าอาวาสท่านเป็นคนเล่าแทนปู่ฤาษี
ท่านน่าจะมีความรู้เหมือนกันค่ะ

เพราะว่าพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้นะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบตรงเพราะว่าท่านทักเรื่องอุบัติเหตุ
พี่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุมาใช่เขาบอกให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ
ถามว่าท่านดูแม่นไหมอะไรไหมก็หลวงพ่อเองก็ไม่เคยได้ดูกับท่านหรอกนะ
แต่ได้ถามหลายคนเขาบอกว่าท่านดูแม่นดูอะไร
ทีนี้คนที่เขามารอดูดวงกับพ่อปู่เมื่อกี้พอจะได้เห็นแวบๆบ้างแล้วนะฮะคุณอารีรัตน์
เธอบอกว่ามารอดูตั้งแต่ตีสี่นะ
โลกออนไลน์เนี่ยเป็นกระแสไวรัลเลยครับ เห็นบอกว่าพ่อปู่ฤาษีเนี่ย
ดูดวงได้มียานพิเศษก็เลยอยากจะมาดูลายมือฮะเลยชวนเพื่อนมา
วันนี้ได้คิวที่ เจ็ดสิบสอง นี่ขนาดมาตีสี่นะเนี่ยคิว เจ็ดสิบสอง นะ ค่ะ
แล้วที่เขาได้คิวหนึ่งนี่เขามากี่โมงคะหกโมงเย็นเมื่อวานหรือเปล่า
ไปลองไหม โอ้โหไม่น่า ไม่น่าจะ ไหวนะไม่ค่ะขอบคุณค่ะ อยากเข้าห้องน้ำ
กลัวต่อคิวนาน อะ คิว นานมากนะฮะอ้าวโอ้โหสุดยอดครับคนที่แบบว่ามีน้ำอดน้ำทนขนาดนี้
แต่ก็เข้าใจแหละความเชื่อความศรัทธาแต่ละคนนะอาจจะมีมากน้อยต่างกัน
ค่ะ ดูลายมือเสร็จปั๊บคุณอารีรัตน์บอกเลยว่าพ่อปู่เนี่ยดูดวงดีมาก
ให้คะแนนความแม่น มีให้คะแนนความแม่นโทษนะคะให้คะแนนความแม่น
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวเลขจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่ ความแม่น มาดูดวงมากราบพ่อปู่ นี่คือมาดูดวง
แล้วก็ทำนายทายทักเรื่องอุบัติเหตุเมื่อกี้นี้ที่เธอเล่าไง
บอกว่าเพิ่งประสบอุบัติเหตุมาด้วยอะแล้วก็บอกว่าจากนี้ไปให้ขยันเก็บเงินนะ
ที่สำคัญพ่อปู่ไม่เรียกรับเงินเลยแล้วแต่ศรัทธาใครจะให้ก็ให้
แล้วเงินทั้งหมดเธอก็ยืนยันว่าพ่อปู่บอกว่าถวายวัดหมดเลย
เริ่มจะดังแล้วค่ะเริ่มจะดังใช่ค่ะ วันนี้เดินทางมา
ท่านน่าจะมีมีความรู้เหมือนกันค่ะแบบเหมือนแบบมียานอะไรด้วยค่ะ
แม่นรู้สึกว่าแม่นเพราะว่าพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้นะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบตรงเพราะว่าท่านทักเรื่องอุบัติเหตุ
พี่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุมาใช่เขาบอกให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ
แต่ว่าตอนนับจากนับจากไปนี้นะคือจะไม่มีแล้ว
คือจะดีขึ้นดีขึ้นให้เก็บเงินอย่างเดียว
อ่านี่ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนไปพบกับปู่ฤาษี

คิวที่ เจ็ดสิบสอง ไปตั้งแต่ตีสี่
ดังนั้นถ้าใครอยากได้คิวหนึ่งคุณลองคำนวณเวลาดูก็แล้วกัน

วัดเนี่ยเปิดคิวตั้งแต่หกโมงครึ่งอะ
วัดเปิดรับคิวตั้งแต่หกโมงครึ่ง
และขอความร่วมมือคือแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อย
ที่สำคัญช่วยรักษาความสะอาดด้วย

โอ้ก็เนี่ยครับเป็นกระแสฮือฮามาก
ไหนก็ไหนขออนุญาตหยิบยกคำทำนายใช่ไหม

ไปไหนมาไหนระวังอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เก็บเงินเยอะๆค่ะ ครับอืม